ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็บอกว่า
ถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดให้จองคิวแบบออนไลน์ได้จริง
ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระไปได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เรื่องของการจัดระบบระเบียบก็จะง่ายขึ้นนะคะ
ส่วนวันนี้ค่ะเป็นวันแรกอย่างที่ได้รายงานไปว่า
สำนักพระราชวังจะเปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วไป
เข้าชมวัดพระแก้วได้ตามปกติแล้ว
ซึ่งทางตำรวจเองก็ออกมาบอกนะคะว่า
จะไม่มีผลกระทบต่อเรื่องการดูแลความปลอดภัยค่ะ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พูดถึงการดูแลรักษาความปลอดภัยประชาชนที่จะเดินทาง
มาถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
โดยบอกว่าจากการเปรียบเทียบจำนวนประชาชนที่เดินทางมา
กับคดีที่เกิดขึ้นก็ถือว่าน้อยมากค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่ชั้นในท้องสนามหลวง
ไม่พบเหตุการณ์ที่เป็นคดีความนะคะ

กรณีกลุ่มมิจฉาชีพที่จะมาล้วงกระเป๋า
ซึ่งตอนนี้กำลังพิจารณาติดรูปของแก๊งมิจฉาชีพเอาไว้

เพื่อให้ประชาชนได้ระวังตัวด้วยค่ะ
การว่าล้วงกระเป๋าเนี่ยมันต้องใช้คนอย่างน้อยสามคน
เรากำลังทำภาพถ่ายของผู้ที่มีพฤติการ
หรือมีประวัติมีแผนวุฒิกรรม
ที่เกี่ยวข้องกับการล้วงกระเป๋า
ติดไว้ที่ แปดจุดตรวจคัดกรอง
เพื่อจะได้ให้พี่น้องตำรวจที่มาจาก

หรือในกรุงเทพมหานครจะได้สังเกตสังกา
แล้วไอ้พวกนี้เวลาจะมามันเห็นรูปของมันนี่นะ มันก็อาจจะ
ความรู้สึกว่าไม่กล้าเข้ามา อีกส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่อยากจะฝากมาที่เนี่ย
ท่านมาแต่ตัวและหัวใจก็พอ
เงินทองแก้วแหวนเงินทอง
ไม่จำเป็นต้องเอามามากหรอก
อาจจะมาสักยี่สิบสามสิบบาทร้อยบาทก็ได้

นอกจากนี้พลตำรวจโทสานิทยังได้พูดถึง
การเตรียมความพร้อมในเช้าวันนี้นะคะ
เพราะสำนักพระราชวังจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
หรือว่าวัดพระแก้วได้ตามปกติแล้ว
โดยบอกว่าการตรวจค้นที่เข้มงวดของเจ้าหน้าที่
ก็อาจจะกระทบกับนักท่องเที่ยวบ้างค่ะ
สั่งการให้ทำทางพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวที่จุดคัดกรอง
โดยเน้นย้ำกับเจ้าหน้าที่ให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความละมุนละม่อมที่สุด
พร้อมประสานไปยังไกด์ที่จะนำนักท่องเที่ยวเดินทางมา
ว่าให้ทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยว
ทั้งเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
และเรื่องของการตรวจค้นที่เข้มงวดของเจ้าหน้าที่ด้วย
เราจะเปิดช่องทางพิเศษ
เพื่อพี่น้องแล้วก็จะเน้นตำรวจว่าไอ้ตรงเนี้ยนะ
ก็ขอให้พวกเราเนี่ยช่วยกัน ตรวจค้นแบบสุภาพที่สุด
ให้พี่น้องที่มาเป็นชาวต่างประเทศทัวร์เนี่ย ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด

ฝากไปบอกแล้วประสานกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว

ให้ประสาน ทัวร์ทั้งหลายทั้งปวง
ให้พี่น้องที่นั่งมาไกด์จะเป็นคนพูดเลยว่าเออเดี๋ยว
จากช่วงนี้มันมีอย่างนี้เจ้าที่ตำรวจ

ถ้าเข้ามา เที่ยวชมพระบรมมหาราชวัง

ด้วยกระแสศรัทธาจงรักภักดีเนี่ย อีก
ส่วนใหญ่ ทางรัฐบาลไทยหรือฝ่ายมั่นคงฝ่ายตำรวจเองเนี่ยก็จะมีจุดคัดกรอง
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยนี่อธิบายล่วงหน้าด้วยก่อนที่เขาจะมาด้วย
พอมาแล้วเราเพิ่มช่องพิเศษอีก เขียนเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีน
หลักๆนะฮะ อาจจะมีภาษาญี่ปุ่น หรือภาษาอื่นๆอีกดูตามความเหมาะสม
ส่วนประเด็นการพิจารณาให้ประชาชนจองคิวผ่านระบบออนไลน์
เพื่อเข้าถวายสักการะพระบรมศพนั้น
พลตำรวจโทสานิทก็บอกว่าน่าจะเป็นอีกช่องทาง
ที่จะช่วยลดความแออัดแล้วก็จัดระเบียบประชาชนได้
เพราะการจองออนไลน์จะมีการระบุเรื่องวันและเวลา
ในการเข้าถวายสักการะพระบรมศพได้อย่างชัดเจนค่ะ